จะมีใครกันบ้างและใครจะติดอยู่อันดับไหนบ้างไปเช็คพร้อมกันค่ะ
มีเจมส์จิรายุพอสรานพุทธพุทธิชัยเพชรเผ่าเพชรไม้พิรัตน์
ผลโหวตออกมาแล้วนะคะไปดูได้จากเพจบันเทิงไทยรัฐค่ะ
อันดับหนึ่งเลยนะคะเจมส์จิรายุค่ะไม่มีใครฆ่าเขาตายจริงเลยนะคะ
อันดับที่สองพุทธพุทธิชัยแม้ว่าหัวใจจะไม่ว่างแต่ว่าคนข้างก็โอเค
ส่วนคนที่สามค่ะอันดับสามค่ะพอสรันนะคะ
อันดับสี่นี่ดิฉันชอบมากเลยคนนี้หวานจริงไรจริง

นะคะเพชรเผ่าเพชรนั่นเองค่ะ
ส่วนอันดับห้าคุณพ่อหน้าหล่อกระเตงลูกมาอีกหนึ่งคือไม้พี่รัฐนั่นเองนะคะ
แต่ละคนเนี่ยหวานจริงหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าหวานสมแล้วนะคุณ
ถ้าเกิดว่าจับทั้งห้าคนนี้นะมาแต่งหน้าเป็นผู้หญิงเนี่ย
ฉันเชื่อว่าไม่มีใครกินกันลงเพราะว่าทุกคนแบบสวยหมดเลย
จะบอกว่าเจมส์จินะนะบอกเลยว่าไม่ผิดโผนะ
นึกถึงหนุ่มหน้าหวานก็ต้องหนุ่มคนนี้แหละเจมส์จินะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะแต่ว่ามีอีกหนึ่งหนุ่มที่ติดโผล่เข้ามา
คุณพุทธพุทธิชัยค่ะถึงเขาจะไม่ชนะไม่วินไปในรอบนี้นะคะ
แต่ติดโผล่มาแบบเนียนไปดูลีลาการอ้อนแฟนหน่อยละกันค่ะ
ถ้าคิดว่าเราหน้าหวานก็โหวตให้เราด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ อะนี่ไง แต่ว่าเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะ เผื่อว่าจะติดหนุ่มหล่อฟันสวยหรือว่ายิ้มสวยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพุทธ ค่ะ ใช่